ก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความคืบหน้าทางคดี

มอบตัวกับตำรวจสนบางชัน

ข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
พรากผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจารย์
บังคับขืนใจผู้อื่นให้เสพสิ่งเสพติด
และความผิดตามพรบยาเสพติดด้วยค่ะ

เมื่อช่วงบ่ายผู้ต้องหารับสารภาพ
ตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ
เตรียมฝากขังต่อสารอาญามีนบุรี
ก็พอเสร็จสิ้นการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ
ก็ดำเนินการทันทีตามขั้นตอนของกฎหมายเลยนะคะ ครับ
ขณะเดียวกันนะครับในส่วนของฝนนะฮะ

ไทยทำร้ายเยาวชนหญิงวัยสิบสามปี

คือเขาก็สารภาพว่าเขาทำร้ายจริง
แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนบังคับหรือว่าสั่งให้ใครถ่ายคลิป

ก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นไปนะครับ

ถูกคุมตัวมาสอบถามข้อมูล
ว่ารู้เห็นกับเหตุการณ์นี้หรือไม่
หรือว่าไปถ่ายคลิปแล้วเอาคลิปไปเผยแพร่ไปประจานหรือไม่
เดี๋ยวจะต้องให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำนะครับ
ถ้าใครมีความผิดก็ต้องโดนตามข้อหาต่าง
ที่มีส่วนร่วมกันในการกระทำความผิดนะครับ